สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวัน ที่คนไทยทั้งชาติ จะได้ร่วมปลื้มปิติ และเป็นความภาคภูมิใจ กับปรากฏการณ์ ครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งที่จะเกิดขึ้น ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
นั่นคือการเสด็จเลียบพระนครโดยขบวน พยุหายาตราทางชลมารค คนไทยควรจะ ซึมซับรับรู้กับเรื่องนี้ โดยย่อ ว่ามีความเป็นมาเป็นไปยังไง
วันนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเขาได้จัดทำฉบับพิเศษ เป็นฉบับที่ ได้รวบรวมบันทึกเรื่องราวสำคัญนี้ไว้
รายการขีดเส้นใต้เมืองไทยขอนำบางช่วงบางตอนมาถ่ายทอด ให้ประชาชนคนไทยได้รับรู้ ผ่านจอโทรทัศน์ร่วมกันอีกทางหนึ่งว่า
นับตั้งแต่โบราณกาล การเสด็จพระราชดำเนินของพระมหากษัตริย์ไทย นอกจากจะเสด็จพระราชดำเนินทางบก ที่เรียกว่าพระยุหยาตราสถลมาก
เส้นทาง คมนาคมสำคัญยิ่งอีกเส้นทางหนึ่งคือการเสด็จพระราชดำเนินทางน้ำหรือที่เรียกกันว่าพระยุหาดยาตราราชพระยุหาดยาตราชลมาก
มีข้อสันนิษฐานของนักโบราณคดีว่า ประเพณีที่พระเจ้าแผ่นดินของไทยเสด็จไปตามท้องน้ำด้วยขบวนการพยุหายาตราชลมารค
เห็นจะมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นราชธานี คือเมื่อประมาณเจ็ดร้อยปีกว่ามาแล้ว
หากแต่หลักฐานที่หลงเหลืออยู่จนถึงปัจจุบันเกี่ยวกับกระบวนการเรือพระราชพิธีในอดีต
ปรากฏเพียงหลักฐานในช่วงต้นสมัยกรุงศรีอยุธยา
เมื่อคราวเสด็จไปตีเมืองเมาะตะมะ เสด็จพระราชดำเนินจากกรุงศรีอยุธยาทางชลมารค
พอได้เวลาฤกษ์ พระโหราราชครูธิบดีศรีทิชาจารย์ก็กลั่นกรองคล้องชัย ก็ลั่นกลองคล้องชัย
อันเป็นเรือทรงพระพุทธปฏิมากรทองนพคุณ
บรรจุพระบรมสารีริกธาตุถวายพระนามสมญาพระพิชัย
นำกระบวนออกไปก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคล และเมื่อคราวยกทัพ
ไปรับทัพพระมหาอุปราชฝ่ายพม่าทรงกรีธาทัพทางชลมารค
ทรงโปรดเกล้าให้เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์อัญเชิญพระชัยนำกระบวนกันไปเป็นสวัสดิมงคล
โดยความสง่าของกระบวนเรือพระที่นั่งสมเด็จกรมพระปรมานุชิตชิโนรส
ได้ทรงนิพนธ์ไว้ในหนังสือลิลิตตะเลงพ่าย
ถัดมา พอมาถึง กรุงรัตนโกสินทร์
มีบันทึกว่าเมื่อเข้าสู่สมัยกรุงรัตนโกศิลป์พศ
พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีวงศ์
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ย้ายพระนครหลวงจากกรุงธนบุรีมาอยู่ฝั่งกรุงเทพมหานครทิศตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา
เมื่อสร้างพระนคร เครื่องเฉลิมราชอิสริยยศและเรือกระบวนแห่เสด็จ
พระองค์ได้เสด็จเรียบพระนครทั้งทางสถลมารคและทางชลมารคก็คือทั้งทางบกและทางน้ำ
แล้วก็ทำการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเต็มตำราเมื่อพศสอง
จึงเสด็จเลียบพระนครทาง ทางสถลมารคและชลมารค
อีกครั้งหนึ่ง ทั้งนี้ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในรัชกาลต่อมาจนถึงรัชกาลปัจจุบันได้มีการเสด็จเรียบพระนครทางชลมารค
เช่น ราชประเพณีโบราณ ในสมัยรัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยทรงโปรดเกล้าให้แต่งกระบวนเรือพยุหาญาตราชลมาก

ทีนี้ พอผ่านมาถึงสมัยในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ทางการประกอบพิธีเฉลิมฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ
โดยส่วนหนึ่งของพิธีเฉลิมฉลองกองทัพเรือได้จัดพิธีพุทธพยุหายาตรา ชลมารค และพุทธประทีปบูชา
จากนั้นปี สองพันห้าร้อยสอง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กองทัพเรือจัดขบวนพยุหยาตรา ชลมารค
ในพระราชพิธีพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดอรุณราชวราราม
มีพระราชประสงค์จะรื้อฟื้น ราชประเพณีที่สืบมาแต่โบราณกาล
ปรารถนาจะให้ชาวต่างชาติได้เห็นความเจริญทางศิลปะ
วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีของไทย
นับจากครั้งนั้นได้เสด็จถวายผ้าพระกฐิน โดยพยุหายาตราชลมารคหลายครั้ง
ตลอดจนพระราชพิธีมหามงคลโอกาสสำคัญเสด็จโดยขบวนการ พยุหายาตรา
เช่น การจัดพระราชพิธีเฉลิมฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ สองร้อย ปี

พระราชพิธีกาญจนาภิเษกเมื่อปี สองพัน
และพระพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ
เมื่อวันที่ห้าธันวาคมปีสองพัน

จวบจนสมัยพระบรมปรเมนราชาธิบดี
ศรีสินธรมหาวชิลาลงกร
พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
ซึ่งจะเสด็จเลียบพระนครในขบวนการพยุหายาตราชลมารค
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
ในวันที่ สิบสอง ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือวันนี้
พระราชพิธีมหามงคลนี้
มีการจัดริ้วขบวนเรืออย่างยิ่งใหญ่
งดงามตามโบราณราชเพณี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
กำลังพลฝีพาย สองพันสามร้อยสิบเอ็ด นาย ทีนี้มาถึงเรื่องเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์
ที่เสด็จประทับเลียบพระนคร เป็นเรือที่แกะสลักโขนเป็นเรือรูปหงส์
มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา แต่ปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก
ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเพื่อใช้ทดแทนลำเดิม ที่สร้างในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก
รัชกาลที่หนึ่ง เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ที่เราคุ้นเคย
เรียนหนังสือกันมาสุวรรณหงษ์ทรงผู้ห้อยหามชดช้อยลอยหลังสินเนี่ย
เป็นเรือพระที่นั่งเป็นเรือพื้นดำน้ำหนัก สิบหกจุด สิบห้าจุดหก ตัน
กว้างสามเมตรสิบห้าเซน ยาวสี่สิบสี่เมตรเจ็ดสิบเซน
ลึกเก้าสิบเซนกินน้ำลึกสี่สิบเอ็ดเซน
ใช้ฝีพายห้าสิบนายนายท้ายสองนาย นายเรือสองนาย
พายที่ใช้เป็นพายทอง เขาเรียกว่าพายทองพลพายจะพายในท่ากบิน
และถือเป็นธรรมเนียมว่า ถ้าจะเปลี่ยนท่าพายเป็นพายธรรมดาหรือพายกระเดียด
ต้องรับพระราชทานพระบรมราชานุญาตเสียก่อน
ทั้งนี้เส้นทางเสด็จเลียบพระนครโดยขบวนการพยุหายาตราชลมารค
เริ่มจากท่าวาสุกรีไปสิ้นสุดที่ท่าราชวรดิตรวมระยะทาง สามกิโลเมตรกับสี่ร้อยเมตร
นี่คือรายละเอียดโดยสรุป ถ้า ถ้าท่านผู้ชม ฟังแล้วตามไม่ทันไปซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ฉบับพิเศษ เขารวบรวมรายละเอียดเหล่านี้ไว้
แล้วก็มีรายละเอียดรวมทั้งเพลงกาบเฮเรืออะไรต่ออะไรด้วย
ฉะนั้นวันนี้เราจะได้มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยด้วยกันครับ
นาฬิกา สิบห้านาที โทรทัศน์หลายช่องไทยรัฐทีวีก็ร่วมถ่ายทอดพิธีสำคัญนี้ด้วย
ขอบคุณข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐและนี่คือขีดเส้นใต้ ของเที่ยงวันนี้ครับ